ดูความน่ารักกันต่อนะคะเป็นน่ารักของเพื่อนซีต่างสายพันธุ์เข้ามาเป็นแก๊งค่ะเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
หัวหน้าแก๊งชื่อว่าพี่ถุงทอง พี่ถุงทองนี่ตัวใหญ่สุดเลย ก็เลยเลยได้รับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งไปนะคะพี่ถุง
สีก็ใช่นะสีขาวนะใช่เลยนะคะพี่ถุงทองพี่ถุงทองเป็นหมูนะคะ
บ้านของพี่ถุงทองอยู่ในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเจ้าของชื่อว่านางสาวพรพิมลต่ายวิจิตรอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่าแก๊งนี้มีสามตัวพี่ถุงทองเป็นหมูแคระเพศเมียอายุสามปีแต่น้ำหนักตอนนี้ดูไม่ค่อยแคระเท่าไหร่
ร้อยกิโลกรัมเข้าไปแล้วส่วนสมาชิกคนถัดมาของแก๊งนี้ชื่อบุญมี
เป็นแมวไทยเพศผู้สีน้ำตาลเทาบุญมีอยู่ไหนล่ะ
อยู่หลังพี่ถุงทองไงอายุปีกว่าแล้วแต่ว่าไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่
บอกว่าอยู่หลังพี่ถุงทองมันสบายดีกินแรงเพื่อนสนุกดีนะคะ
เอ้าส่วนคนต่อไปค่ะชื่อเจ้าจีน่าเป็นหมาพันธุ์อเมริกัน
พิษบูเทอเรียเพศเมียอายุสองปี เจ้าของบอกว่าแก๊งนี้เขารักกันมาก
เขาผูกพันกันมากเดินเล่นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
ไปกันสามตัวแบบนี้กินอาหารพร้อมกันทุกมื้อ
ไม่เคยแย่งกันไม่เคยกัดกัน ไม่เคยแห่ใส่กันแบบนี้ก็ไม่มีนะ
เขารักกันมากนะคะนอกจากนี้เจ้าของค่ะยังบอกอีกว่า
ตอนแรกนะบอกถึงประวัติที่มาของพี่ถุงทองหัวหน้าแก๊งเป็นหมูอ้วนตัวเนี้ย
ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาหนึ่งคู่เป็นหมูแคระนะห้าพันบาท
แต่ปรากฏว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันตายไปเหลือถุงทองตัวเดียว
เลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่จำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าเอาอะไรให้พี่ถุงทองกินบ้าง
แต่เนี่ยค่ะสภาพล่าสุดพี่ถุงทองเป็นแบบนี้
ท้องถึงพื้นแล้วนะคะน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แต่เขาก็มีเพื่อนคอยช่วยดูแลตลอดเวลา อยากรู้ว่าว่าทานอะไร
ดิฉันจะไม่ได้ทานตาม โอ้ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากท้องถึงพื้น
คนนี้ฉี่ได้แล้วนะนะครับ